น้องปรางนะคะกันนรันนะคะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีคนให้เชียร์ให้น้องปั้นจันปรมะเนี่ยจีบกันนะคะ
แต่ปรากฏว่าน้อง ใช่ค่ะ เลิกแล้วค่ะ ปั้นเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหม ปั้นเลิกกับญี่ปุ่นยัง
ปรากฏว่าน้องบอกว่าตอนนี้เขามีความสุขกับการที่เขาอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็มีหนุ่มๆในค่ายเนี่ยในในช่องก็มาจีบนะคะ
ก็ได้ปั้นจันนี่แหละจ้าเป็นคนสกรีนให้นะว่าอย่างนี้นะคะอืมปรางสวยน่ารักมากตอนนี้คนก็เชียร์ให้นางมีคู่นางจะไปคู่ใครนะคะน่ารัก
ปั้นจันไม่ใช่นะคะปั้นจันเขาบอกปั้นจันไม่ใช่ปั้นจันเป็นพี่ ค่ะเป็นพี่ชายที่แสนดี อืมอุ้ยดูสิดูหุ่นอะ คือสนิทกันมาก เนาะ แต่ก็ไม่แน่มั้ยถ้าสนิทกันเดี๋ยวดูปั้นสิ เพราะปั้น

นั่นแหละ อืม